คุณผู้ชมครับสิ่งใดที่เป็นสัญลักษณ์ที่จะแสดงออก

และเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เราได้จดจำ
ถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
คนไทยเองอยากได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ใช่ค่ะเช่นเดียวกับเข็มที่ระลึกพระราชพิธี
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ประชาชนจำนวนมากต้องการที่จะครอบครองเป็นที่ระลึก
ซึ่งทางสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี

โดยประชาชนสามารถที่จะสั่งจองได้ค่ะ
ที่ทำการปรายศนีย์ทุกสาขาทั่วประเทศ
โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะคะ
นายสมภาษณ์นิลพันธ์รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวว่าตามที่สำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
มอบหมายจากรัฐบาลให้จัดทำเข็มที่ระลึก
พระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
บรมนาศบพิษเพื่อที่จะนำรายได้ขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวาย
และได้เปิดจำหน่ายครั้งแรกจำนวน สี่หมื่น ชิ้นนะคะ
จำหน่ายครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่มีประชาชนให้ความสนใจ
และประสงค์ที่จะมีไว้เพื่อเป็นที่ระลึกจำนวนมากนะคะ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
มอบหมายให้สำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี

เพื่อให้ประชาชนมีเข็มที่ระลึกได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึงและครบถ้วนค่ะ
เนื่องจากเข็มที่ระลึกนี้มีความสำคัญในการผลิต
เพราะจะต้องดำเนินการด้วยความประนีตมีคุณภาพและงดงามเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ทำให้ต้องใช้เวลาในการผลิตพอสมควรนะคะ
แต่เพื่อให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นว่าจะได้รับเข็มอย่างทั่วถึง
ได้รับความสะดวกในการสั่งจอง
ดังนั้นทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
จึงได้ร่วมกับบริษัทปรายศนีย์ไทยค่ะ
เปิดให้จองเข็มที่ระลึกได้อีกครั้ง
ที่ทำการปรายศนีย์ทุกสาขาทั่วประเทศ
ราคาเข็มละ สามร้อย บาท
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ
และสามารถที่จะรับเข็มที่สั่งจองได้
ที่ทำการปรายศนีย์ประมาณ สามสิบ วัน
หลังจากที่มีการสั่งจองไปแล้ว

ที่กองคลังสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี

และเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สาม สี่ สาม หนึ่ง เก้า ถึง สองสี่ นะคะ